ดูเรื่องนี้กันหน่อยที่อายุทยาฮะเขาบอกว่าอย่างนี้
ผู้สาวคนหนึ่งไปถ่ายภาพในวัดโบราณ
แล้วมีบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมเข้ามา
ไอ้ที่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยคืออะไรไปดูพร้อมกันครับ
ฉันข้ามเวลาเพื่อมาพบเธอ
เพลงนี้ก็ดีเพลงนี้ก็ฮิตประกอบละครดัง
แต่เรื่องเพลงนั้นไม่ได้หมายถึงว่าเราจะให้มาฟังนะ
แต่ให้ดูก่อนดูสิครับมือ
มือมืออะไรคะมือของผู้หญิงคนนี้
ทำไม มีสามมือสามแขน

แล้วเขาตั้งใจทำให้เป็นอย่างนี้เหรอ?
งงไปหมดฮะทำไมถึงมีสามมืออย่างนี้
มันเพิ่มมา มันเพิ่มออกมามันงอกออกมาเองเหรอ อืม

อะตัวผู้หญิงคนนี้ฮะเอาภาพนี้แล้วก็มีคลิปด้วยนะ
มาโพสต์เอาไว้แล้วฝากถามไปเลยกับผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ
ภาพนี้มันมีความหมายแว่ยังไง

รูปนี้เธอไปถ่ายที่วัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง
ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ชาวเน็ตตั้งคำถามภาพสามแขนมันมาได้ยังไง
ได้ไงอะ เออเอาเอาเอาเอา
จนผู้สาวคนนี้ต้องออกมาทำคลิปชี้แจงว่า
ภาพนี้ถ่ายไว้นานแล้วนะ
แล้วมาเจอตอนที่จะลบภาพในมือถือ

คือผู้หญิงเวลาเขาจะแบบว่าดูมือถือ

เพราะบางทีถ่ายเอาไว้เยอะรูปไหนไม่ใช้ก็ลบทิ้งลบทิ้ง
แล้วตัวเธอคนนี้บอกว่าเฮ้ยเจอภาพนี้แล้วเนี่ยตกใจ
แล้วยืนยันเลยนะว่าไม่ได้ตกแต่งภาพแต่ประการใด
คือภาพนี้เนี่ยโอ้โหเห็นแล้วตกใจเลยอะ
บอกเลยว่าเธอนั่งถ่ายอยู่คนเดียวนะครับ
ชาวเน็ตรายหนึ่งมาแสดงความคิดเห็นไว้น่าสนใจ
มันอาจจะเป็นระบบในการถ่ายรูปหรือเปล่า
เนี่ยทำให้ภาพภาพที่มันแบบว่าต่างสภาพแสงแล้วมาซ้อนรวมกัน
เลยเกิดเป็นภาพในลักษณะแบบนี้

แต่ก็เป็นการอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์ไง

ก็ต้องไปเช็คดูนะว่าภาพนี้มันถ่ายด้วยเทคนิคนั้นหรือเปล่า
แต่ถ้าหากว่ามองในความเชื่อล้วนเลย

โอ้โหน้องใบตองคุณมาถ่ายอะไรตอนนี้

คือคือถ้าคนที่เขามีความเชื่อ

ไม่ใช่แค่ตรงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ
บางทีอาจจะเกิดเพราะว่าไปถ่ายแล้วเนี่ย
ตรงนั้นมันมีเรื่องของวิญญงวิญญาณ

เรื่องของเจ้าที่เจ้าทางมาโดนบันดาล
ทำให้เกิดภาพลักษณะแบบนี้ แต่มันอาจจะเป็นจังหวะที่เธอกำลังเอามือแล้วก็ยกขึ้น ใช่ไหม เพราะว่า เออมันอาจจะเกิดภาพซ้อนนะป่ะ มันเป็นจังหวะพอดีไง
แต่มันอาจจะเป็นจังหวะที่เธอกำลังเอามือแล้วก็ยกขึ้น